แต่ว่าแฟนบอลไทยต้องรอลุ้นนะครับว่ามาเล็กฮัมซิกจอมทัพทีมชาติสโลวาเกีย
จะเดินทางมาโชว์ฝีเท้าได้หรือไม่เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บในเกมลีกเมื่อคืนนี้ครับ
จอมทัพทีมชาติสโลวาเกียนะครับบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขา
ระหว่างลงเล่นให้นาโปรลีต้นสังกัดในศึกกันโชเซเรียอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมา
ซึ่งเปิดบ้านชนะเจนัวไป หนึ่งศูนย์ โดยฮัมซิกถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาที ยี่สิบ นะครับ
มาริซิโอซาลีกุญซือนาโปลีเปิดเผยหลังจบเกมว่าทันทีที่เห็นฮัมซิกกล้ามเนื้อกระตุก
เขาก็รีบเปลี่ยนตัวออกเพื่อไม่ให้เจ็บมากกว่านี้
ส่วนอาการจะหนักเบาแค่ไหนต้องรอผลประเมิน
แต่อาจจะส่งผลให้แฮมซิกพลาดลงเล่นให้ทีมชาติในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบ
ทางนี้ผู้เล่นทีมชาติสโลเกียนะครับมีกำหนดเดินทางถึงประเทศไทยในวันพรุ่งนี้

ด้วยสายการบินออสเตรียนแอร์ไลน์เที่ยวบิน โอ เอส ศูนย์ สอง
ซึ่งนอกจากฮัมซิกแล้วนะครับยังมีมาตินสเคอร์เทลอดีตกองหลังลิเวอร์พูล
มาตินดูบราฟก้าผู้รักษาประตูนิวคาสเซิลยูไนเต็ด
และมิลานสคิเนียกองหลังจากอินเตอร์มิลานเป็นตัวชูโรงครับ
ครั้งที่ สี่สิบหก นะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมทั้ง สี่ คู่
ส่วนคู่สองไทยเจอกับกาบองเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเริ่มจากผู้แพ้จะชิงอันดับ สาม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที
ต่อด้วยผู้ชนะนะครับตัดสินแชมป์ในคู่ที่สองเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที